ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะลูกเดือดสิแค้นแทนแม่เพราะอะไร
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขากลายเป็นอดีตลูกเขยแล้วนะแต่แทนที่จะออกจากบ้านไปยังไม่ออก
ยังอยู่ในบ้านอยู่แล้วด่าแม่ของผู้หญิงด่าอยู่ตลอดเลย
ลูกชายแค้นสิบอกเฮ้ยมาด่าแม่ได้ยังไงจริงเลิกกันแล้วก็น่าจะออกจากบ้านไป
ยิงเปรี้ยงดับเลยค่ะ นี่แหละค่ะ
ละมุงนะนะนำกำลังบุกเข้าไปแล้วก็ไปจับกลุ่ม
คนที่โดนจับกลุ่มเนี่ยคือลูกชายของคุณแม่
มีศักดิ์เป็นน้องเมียน้องเมีย
แล้วทำไมเขาก่อเหตุค่ะ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุคือนายนัทพล

เอาปืนจุดสามแปดเนี่ยยิง

นายอดีศักดิ์มาลาหอมอายุสี่สิบสองปี
ตอนแรกก็เจ็บสาหัสแต่ท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคะ

ริมถนนเรียบทางรถไฟที่บังละมุงชนบุรีค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยพาตัวมือยิง
คือนายนัทพลไปหาจุดที่ซ่อนปืน

ตัวนายนัทพลไปสอบ
ทีนี้ แม่ของนัทพลเนี่ยนะ

เล่าให้ฟังบอกว่าฝั่งคนตายอะ
ก็พอเลิกลากับลูกสาวฉันไปได้ไม่ถึงปีนะ

ทีนี้ อดีศักดิ์อดีตลูกเขยมาหาเรื่อง
แล้วก็มาด่าฉันมาต่อว่าฉันหยาบคล้าย
และทำท่าเหมือนจะเดินมาตีฉันด้วย
ระหว่างนั้นเนี่ยนะก็หันไปหาลูกชายฉันนัทพลเนี่ยนะ
แล้วอดีศักดิ์กับนัทพลก็เลยทะเลาะกัน
ลูกชายฉันเนี่ยก็เลยคว้าปืนยิงใส่อดีศักดิ
เพราะว่าส่วนหนึ่งน่ะอดีศักดิ์ก็มาด่าฉันไง

จะเข้ามาตีแล้วทีนี้เขาก็ชะงักไป
เพราะยายด่า ด่ามัน
พอด่าเขาก็ถอยออกไป
ตอนนี้ที่คุณยายกลัวกลัวอะไร
เขาบอกว่ากูไม่ปล่อยพวกมึงหรอก
เดี๋ยวกูจะมาเล่นงานพวกมึงพูดอย่างนี้

ยายก็เลยบอก ก็เอา ติ ที่ ผ่านมา
ที่ผ่านมาลูกเขยมีพฤติกรรมอะไรนะ
เขาก็เป็นอย่างนี้เป็นคนอันตภัณฑ์
นี่ออกมาจากปากอดีตแม่ยายนะ
พูดถึงอดีตลูกเขยเขาเป็นคนอันดับ
เพราะว่าเขาก็มาพูดกับยาย

เดี๋ยวกูจะเอาพวกมึงกูจะเล่นงานพวกมึง
ทีนี้คุณผู้ชมคนที่เขาเห็นเหตุการณ์

บอกว่าก่อนเกิดเหตุฝั่งอดีตลูกเขย
กับลูกของยายก็คือนายนัทพล
เขามีเรื่องกันทะเลาะกันดังลั่นเลย
ปั้งเสียงปืนดังขึ้นมา
แล้วก็เห็นว่าฝั่งผู้ตายวิ่งมาล้มฟุบแน่นิ่ง
เสียงดังลั่นน่าจะมาจากปัญหาครอบครัว
ตำรวจก็จะมีการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุนะคะ

เดี๋ยวจะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องพรบออาวุธปืนด้วยนะคะ